ทุกที่เขามีอาหารพื้นถิ่นหากินยากที่มันแตกต่างกันออกไป
บางที่เนี่ยหนึ่งปีหากินได้แค่ครั้งเดียวเลยนะ
วันนี้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
เป็นยังไงคะอาหารพื้นถิ่นหากินยากที่หนึ่งปี
มีหาทานได้แค่ครั้งเดียว

ตัวเล็กตัวอะไรต่างนานาเยอะแยะมากมายใช่ไหม
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปดูจ้า
เริ่มต้นที่เจ้าตัวแรกตัวนี้มีชื่อว่า

ค่ะ แมงจีลอบแมงจีลอบแมงจีลอบ เออ โอ้ย

หน้าตาของแมงจี้หล่อเป็นแบบนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือนอกจากว่าชื่อมันจะแปลกแล้วใช่ไหม
ที่อยู่ของเจ้าแมงจี้หลอบมันยังแปลกด้วย
เพราะว่ามันจะอยู่ตามป่าแล้วก็อยู่ในที่ที่ค่อนข้างชื้น
และก็จะอยู่ในหัวบุกป่าแบบนี้
พอบุกมันบานเต็มที่แล้วเนี่ยค่ะมันจะมีเกษรด้านในที่มีกลิ่นอบอวนชวนแมลง
ว่าอย่างนั้นแล้วแมงจี้หลอบเนี่ยมันก็จะเข้ามากินเกษรจากหัวบุกตรงนี้

ทำให้ไอ้เจ้าแมงจี้หลอบเนี่ยนะมันรวบรวมอยู่ในนี้เยอะ

เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะหาแมงจี้หลอบเราก็จะต้องไปหาจากเจ้าบุกตัวนี้นี่แหละนะคะ
ชาวบ้านเขาก็จะตัดเอาบุกเนี่ยหัวบุกออกมาแล้วก็เอาแมงจี้หลอบเนี่ยไปทำอาหาร
ลักษณะของแมงจี้หลอบเนี่ยนะคะมันจะมีลำตัวสีดำเนาะแล้วปีกแข็งหน่อยหน้าตาแบบนี้เลย
นิยมนำไปทำอาหารหลากหลายอย่างเลย
คั่วแกงทอดอะไรแบบนี้ได้หมดเลย
และสำหรับไอ้เจ้าแมงจี้หลอบเนี่ยนะราคาขายต่อกิโลกรัมเนี่ยโหราคาดีนะ
กิโลกรัมละห้าร้อยบาท
แมงจี้หลอบเนี่ยแปลกใช่ไหม
ไปดูตัวต่อไปอันนี้บางคนอาจจะคุ้นเคยกัน
อะไร แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน

ใช่แล้วอยู่ที่จังหวัดสุรินนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นของดีของเด็ดแหละ
จริงก็หาได้ในหลายจังหวัดด้วยนะคะ
คือชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาไปหาเองแต่ว่าบางคนเนี่ยเอาไปทานแล้วก็เอาไปขายต่อด้วยนะคะ
เพราะว่าแมงจีนูนหรือว่าแมงอีนูนเนี่ยนะมีมูลค่าค่าตัวสูงมาก
กิโลกรัมละหนึ่งพันบาทนะคะ
คุณลองคิดนะถ้าคุณกิโลกรัมละหนึ่งพันคุณหนักเท่าไหร่

แล้วแมงจีนูนเนี่ยนะเป็นอาหารที่นิยมมากทางภาคเหนือกับภาคอีสาน
สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างเหมือนกันอย่างที่เราเห็นนะคะ

งั้นไปดูอาหารหากินยากทางภาคเหนือกันหน่อย
ถูกขนานนามว่าเป็นไข่มุกใต้ดิน
และนี่มันก็คือไข่แมงมันนั่นเอ

ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าที่จังหวัดพยาวเนี่ยเขาก็หากันเยอะ
แล้วมันก็จะมีช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี
วิธีการหาไข่แมงมันเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเหมือนไข่มุกจริงไหม

สีขาวนวลผุดผ่อง คนจะไปขุดหาแมงมันเนี่ยจะต้องร่างกายกำยำแข็งแรง
สุขภาพดีสายตาดี นะคะแล้วไข่แมงมันที่ขุดหามาได้เนี่ยนะคะมันก็มีหลายขนาด
ตัวผู้ตัวเมียนะคะเยอะแยะไปหมดเลย ที่สำคัญนะกว่าจะขุดได้อย่างที่บอกว่าต้องแข็งแรง ค่ะ
เพราะว่าต้องใช้ความอดทนในการขุด

มันลึกไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรคุณชนะคุณใบตองนะคะพอขุดเจอแล้วก็ต้องใช้ทัพพีตักขึ้นมาอย่างธนุถนอม
ตักมาแล้วก็เอาไปกรองหรือเอาไปร่อน เอาแต่ไข่มันออกมา ร่อนร่อนร่อนจนเศษดินเศษรากไม้ต่างๆเนี่ยมันหล่นลงไป เหลือแต่ไข่แมงมันออกมาสีเป็นเหมือนสีมุก สวยงาม นะคะเออ ครับอืมจริงๆครับ เออ ชอบ

ถูกต้องหายากเหมือนหาไข่มุกเลยล่ะเพราะฉะนั้นราคาของไข่แมงมันจึงอยู่ที่สองพัน บาทต่อกิโลกรัม ที่สอง

โอ้เป็นยังไงล่ะของดีของหายากจริงๆสำหรับการเอาไปปรุงอาหารของไข่แมงมันเนี่ยนะคะชาวล้านนาก็จะเอาไปทำทั้งต้มทั้งแกงทั้งห่อหมกทำได้สารพัดเมนูเลยนะคะ
ซึ่งเห็นไข่ของมันแล้วเนี่ยนะคะต้องไปดูที่ตัวมันบ้าง

ที่จังหวัดพยาวค่ะชาวบ้านเขาก็ไปหาแมงมันกันอย่างสนุกสนาน

กินได้ หาตามข้างทางบ้างเอ่ยตามแนวตะเข็บรั้วบ้านบ้างเอ่ยหรือว่าในสวนก็แล้วแต่นะคะ คือบางครอบครัวเนี่ยถึงกับจะต้องนั่งเฝ้าหน้ารูมัน เลย ถูกต้องใช่แล้วค่ะเห็นไหมคะเห็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แบบนี้โอ้โหมันเป็น อืม เออนี่ นี่นี่นี่ หน้าตา มันเป็น แบบนี้ นี่เหรอ

ที่ดีนะสำหรับคนที่อยู่ตามท้องถิ่นท้องที่ต่างๆเพราะต้องบอกว่ามันหายากรสชาติดีตัวเมียเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันจะมีสีน้ำตาลแก่แล้วมันจะมีไข่ด้วย
ตัวผู้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแต่ว่าจะไม่นิยมรับประทานเพราะฉะนั้นก็ต้องแยกแยะให้ดีให้ชัดเจนถ้าคุณไม่ชำนาญเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าไปทำเองอย่าไปจับเองเลยนะคะ
ถ้าพูดถึงราคาของแมงมันตัวเมียเนี่ยนะคะ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
ราคาดีจริงเลยนะ ดีทั้งตัวทั้งไข่มันเลย
คุณผู้ชมครับยังไม่หมดนะสุดยอดอาหารที่แบบว่าหาทานยากหนึ่งปีมีครั้งเดียวต้องไปนี่เลย
บักขี้เบ้า บักขี้เบ้าหรือว่าบักเบ้า
เป็นชื่อเรียกพื้นถิ่นและอาหารพื้นถิ่นของชาวจังหวัดน้องคายที่ภาคอีสานนะเขาก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับเด้ๆมาดึงออกมา

ลักษณะมันเป็นตัวด้วงไงที่มันอาศัยอยู่ในก้อนดินสีดำ
เขาเรียกไอ้ขี้เบ้าบักเบ้าแน่นะ
ขนาดเท่าไข่เป็ดหรือบางขนาดใหญ่พอกับลูกเปตอง
ปีปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวเหมือนกัน
ราคาก็แพงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ถูก
จะเอาไปทำอ่อมหรือทำลาบก็ได้หมด
ชาวบ้านนำมาขายนะลูกหนึ่งสิบบาท
วันหนึ่งเขาบอกว่าจะขายได้ สองร้อยถึงสามร้อย ลูกนะครับ
สร้างรายได้วันละ สองพันถึงสามพัน บาท
บอกแล้วของบางอย่างมันก็นะหากินยากจริงหนึ่งปีมีครั้งเดียว
มาขายได้ราคาดีด้วย